คุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วเรื่องของคดีที่เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเสียชีวิตปริศนาในห้องพักของตัวเอง
เป็นคนคล้ายเป็นเพื่อนบ้านอยู่ในระแวกใกล้เคียงยอมรับว่าทำจริงเป็นการข่มขืนนั่นเอง

คดีนี้ตำรวจภูทรบ้านโพจับกลุ่มนายสุพรชัยหนูน้อยอายุ สามสิบเอ็ด ปี

พบว่าเป็นคนร้ายก่อเหตุฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีเสียชีวิตภายในบ้านพักตำบล สิบเอ็ด ศอกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
หลังก่อเหตุก็ทำร้ายหญิงสาวสองคนจนบาดเจ็บ
เพื่อชิงรถจักรยานยนต์ในพื้นที่พนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีมาแล้ว
ก่อนที่จะขับรถหลบหนีและย้อนกลับมายังจุดเกิดเหตุ
มีข้อมูลนะครับว่าคนร้ายที่จับกลุ่มได้เป็นฆาตกรต่อเนื่องด้วย
เกี่ยวกับเรื่องของคดีทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ไปข่มขืนหญิงสาวในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมาแล้วถึงสามราย
ก่อนที่จะหลบมาแล้วก็มาแฝงตัวในพื้นที่ฉะเชิงเซา
ใกล้กับบ้านของเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิต
แต่ก็ยังมาก่อเหตุซ้ำโดยไปฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีจนเสียชีวิต
กระทั่งตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในสามสิบคนที่ตำรวจนั้นเฝ้าระวัง
แล้วก็นำไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ และผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ
ก็พบว่าชายคนนี้แหละครับไปตรงกันกับอสุจิที่พบบนเสื้อผ้าของผู้ตาย
จึงเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าคนนี้คือคนร้ายอย่างแน่นอน
โดยขณะนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนคนร้ายอย่างละเอียดนะครับ

และเวลาประมาณบ่ายสามโมงวันนี้นะครับ
พลตำรวจโทจิติรอดบางยาง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองจะเดินทางไปร่วมแถลงข่าว
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
โดยเตรียมกำลังควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อยป้องกันการถูกรุมประชาทัณฑ์ครับ